ศรีรัฐช่วงก่อนลงถนนกำแพงเพชรเขตจตุจักร
ใกล้กับสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรหรือสถานีกลางบางซื่อ

ไฟไหม้รถบัสโดยสาร
แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อหน้าคุณเบ้นพรชิตานักแสดงและพิธีกรชื่อดัง

กำลังขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียน
แล้วรถติดอยู่บนทางด่วนแล้วสิ่งที่เห็นข้างหน้าคือแบบนี้
แล้วไม่ได้ไกลมากนะคะ
ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ได้เดี๋ยวลองไปดูคลิปเต็ม
ค่ะ โอ้ยน่ากลัวมากเลยอะ โชคดีนะที่เราอยู่ข้างหลังอะ ตายแล้ว
น่าจะลงหมดแล้วเนาะ ครับ โอ้ยดูไฟไหม้ดิอยู่ข้างหน้าเราเลยอะ ทำไมมันแรงอย่างนั้น ถ้าถ้า ถ้าคุณเดินบนนี้ก็ยังดีกว่าไปอยู่ในรถนั้นอะ มันแรงจนน่ากลัว โอ้โห ไฟแบบ
นี่ค่ะในคลิปคุณเบ้นพรชิตากับลูกนะคะ

ข้างหน้าเป็นแบบนี้คือมันกังวลไปหมดไง
กลัวมันจะระเบิดตุ้มตามแล้วกลัวจะหนักกว่านี้หรือเปล่า
น่ากลัวจริงนะคะเจ้าหน้าที่ปิดการจราจรชั่วคราว
ระดมฉีดน้ำดับเพลิงใช้เวลาอยู่ยี่สิบนาที

นี่เคราะห์ดีนะคะไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
นายควรชิดอายุสี่สิบหกปีเป็นคนขับรถบัส
ขับออกมาจากโรงแรมแถวราชเทวี
ส่งลูกทัวร์ชาวโปแลนด์ สิบห้า คน
และไกด์ชาวไทยหนึ่งคนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พอมาถึงตรงนี้มีกลุ่มควันและได้กลิ่นเหม็นไหม้
มีกลิ่นออกมาจากห้องเก็บสัมภาระค่ะ
คนขับรถบัสเลยจอดรถลงไปดู
ให้ทุกคนที่อยู่บนรถทัวร์ลงจากรถ
ขนกระเป๋าออกมาแต่ได้ไม่ครบหรอกนะคะ

รถบัสได้รับความเสียหายหนักมาก
คือหนักจนไม่สามารถซ่อมให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมอีกแล้วอะค่ะ
เรื่องต้นคาดว่าในกระเป๋าของลูกทัวร์ที่ใส่อยู่ในรถ
มันอาจจะมีวัสดุอะไรบางอย่าง
ที่เกิดประกายไฟแล้วมันแบบระเบิดลุกลามอะไรแบบนี้

แต่ต้องรอทางพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงนะคะ